คดีการไปบุกลุกป่าที่ไปทำเป็นฟาร์มเลี้ยงไก่นะครับนะฮะ
ก็ส่งผลให้คุณเอ๋ต้องบอกว่าตกงานแบบร้อยเปอร์เซ็น
ถือว่าเป็นนักการเมืองคนแรกที่ถูกดำเนินคดีนี้ด้วย
แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นในพื้นที่ชาวบ้านมีการจุดประทัดเป็นแสนนัด
เพราะดีใจจะได้เลือกตั้งใหม่ ไปติดตามบรรยากาศ
คนที่จุดประทัดนี่คือนายวิโรจน์นะฮะเป็นชาวบ้านในพื้นที่ตำบลเขาสงุ่มนะ
บอกว่าโอ๊ยฉลองซะหน่อยต้องได้เลือกตั้งใหม่แล้วครับ
ในพื้นที่เขตสามราชบุรีเอาประทัดแสนนัดมาจุด
เฉลิมฉลองกันเลยคุณผู้ชมเขาบอกว่าตำบลอื่นๆก็รู้สึกเหมือนกันนะฮะ
นี่ครับเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นที่ราชบุรีเพราะว่าล่าสุดเนี่ยนะครับ
ทางด้านของพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทนะฮะหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทย
ซึ่งเป็นผู้ที่ไปยื่นเรื่องให้ปปชตรวจสอบเรื่องของบัญชีทรัพย์สินต่างของนางสาวปรินาไกรคุปเนี่ย
สุดท้ายแล้วสารก็มีคำพิพากษาห้ามลงเลือกตั้งตลอดชีวิตนะครับ
เพราะถือว่าเป็นคำวินิจฉัยที่เด็ดขาดไปแล้วนะทำให้นักการเมืองต้องเกรงกลัว
เพื่อเป็นการป่วนตนในการประชุมแต่ว่าตอนนี้ทั้งคู่ไม่อยู่แล้วการทำงานก็จะราบรื่นมากขึ้น
หลังจากนี้ก็ต้องตรวจสอบอีกหนึ่งคนที่มีคลิปเสียงออกมาชัดเจน
ว่าไม่ได้เป็นการพูดเล่นเดี๋ยวบอกว่าหลังสงกรานต์นี้จะมีการดำเนินการต่อนะครับเช่นเดียวกันล่าสุดนายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์
ก็คือในเศรษฐกรณ์นั้นจะเป็นอย่างไรที่มีคลิปออกมาเรื่องของการยืมเงินต่างแลกกับโคต้าสลากินแบบรัฐบาล
นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นคำตัดสินไปแล้วกับการเพิกถอนสิทธิ์ตลอดชีวิตของปรินาไกรคุปนะครับ